พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่เขาแชร์ในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ

เป็นตัวเงินตัวทองแต่ว่าเขาตัวอ้วนมากเลยนะคะ
ออกไปหาอาหารค่ะแต่ว่าตัวเขาไปติดอยู่กับรั้วที่บ้านหลังหนึ่ง
ติดมาตั้งแต่วันที่หกพฤษภาคมแล้วผ่านไปสองวัน

ใช่ค่ะเจ้าของบ้านทำได้แค่เอาน้ำฉีดหล่อเลี้ยงเขาไว้
เพราะว่าอากาศมันร้อนก็กลัวเขาจะตายแหละ
เขาติดอยู่แบบนี้ค่ะตัวเขาเนี่ยอ้วนเลยนะคะ
แล้วรั้วมันก็เล็กนิดเดียวเข้าไปติดอยู่ตรงกลางแบบนี้
ตัวเงินตัวทองความยาวประมาณหนึ่งเมตรลำตัวอ้วนใหญ่
คือสภาพเขาเนี่ยค่อนข้างอิดโรยนอนขดติดกับลูกกรงตัวเนี่ยเป็นตัวเอสเลยนะคะ

ถูกพบโดยเจ้าของบ้านหลังหนึ่งในตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะ
นายอภิชาติหันวิสัยอายุหกสิบห้าปีเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่า
พบตัวเงินตัวทองตัวนี้มาติดอยู่กับรั้วหลังบ้านของเขา
ตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ในฐานะเจ้าของบ้านเองก็พยายามช่วยแล้วนะ
พยายามที่จะพาเขาออกมาจากรั้วแต่ทำไม่ได้ค่ะ
หลายวันที่ผ่านมาในช่วงกลางวัน
ก็เอาสายยางมาฉีดน้ำให้นะเพื่อลดความร้อนของเขานะคะ
แล้วก็โทรแจ้งขอความช่วยเหลือไปหลายที่หลายหน่วยงาน
แต่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเลย
สุดท้ายวันนี้ค่ะผ่านไปสองวันยังพยายามช่วยเหลืออยู่
ก็คือการโทรไปที่ศูนย์วิทยุสพบางเลน
ประสานต่อไปยังพันธบรวจโทปรีชาคล้ายจันพงศ์
หัวหน้าสายตรวจตำบลบางภาษีเข้ามาช่วยเหลือเลยนะคะ
วิธีการเนี่ยค่ะท่านนี้นะคะพันตำรวจโทปรีชานะคะใช้ท่อนไม้งัดทางเหล็กรั้วเนี่ยออกให้มันใหญ่ขึ้น
เพราะตัวเขาอ้วนแล้วไปติดเนี่ยนะคะตัวเงินตัวทองเขาก็เลยพลิกตัวได้
รอดออกมาจากรั้วได้สำเร็จนะคะใช้เวลาสามสิบนาทีเนี่ยค่ะ
หลังจากที่ออกมาตัวเงินตัวทองเขารีบลงคูน้ำด้านข้างบ้าน
หายไปทันทีเลยนะนายอภิชาติเจ้าของบ้านบอกว่า
ดีใจมากที่ตำรวจสามารถมาช่วยตัวเงินตัวทองออกมาได้นะคะ
คาดว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยคือมันอ้วนมากอะ
แล้วรั้วมันก็เล็กมากตัวเขาเองเขาก็ช่วยไม่ได้นะคะ
รวมทั้งเจ้าของบ้านก็อายุมากช่วยเองไม่ได้
ก็เลยต้องขอความช่วยเหลือแต่ว่าสุดท้ายฮีโร่ก็คือตำรวจนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ตัวเงินตัวทองมาติดรั้วอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเดินมาหาอาหารกิน
ก่อนที่จะทำให้ตัวมันติดกับรั้วบ้านและออกไปไหนไม่ได้นะคะ
เรื่องนี้ชื่นชมทั้งเจ้าของบ้านแล้วก็ตำรวจนะคะ
ส่วนเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือมีความพยายามนะ
วันผ่านไปก็ยังโทรตามเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยอยู่จนช่วยได้สำเร็จ
ส่วนตำรวจเนี่ยนะคะก็ใช้กลืนจริงสมองจริงช่วยออกมา
สุดท้ายก็ช่วยได้นะคะตัวอ้วนทีเดียวไปกินอะไรมา